ออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่า

ฟังจากน้องมายูกันก่อนนะฮะ เราก็เดินไปหารปภผู้หญิงแล้วก็บอกเขาว่า พี่คะตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูกำลัง
โดนตามโดยผู้ชายสองคนค่ะที่ใส่เสื้อยืดสีกรมคนนึงสีดำคนนึงใส่

นี้แล้วเขาก็พูดว่าหนูก็บอกว่าพี่ช่วย
จนกว่าขบวนรถไฟจะมาได้ไหมเขาก็พูดกับหนูว่า เขาก็
พูดกับหนูว่า ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่หมดกะแล้วหนูก็
ตอนนั้นแล้วหนูก็กลัวมากมันก็ไม่มีใครช่วยหนูได้เลยเว้ย

หนึ่งเรื่องสต๊อกเกอร์คือคนแปลกหน้าสะกดรอยตามเธอ
แล้วก็เรื่องที่สองคือขอความช่วยเหลือจากรอปภ.

เล่าให้ฟังก่อนนะครับเพราะว่าเธอก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอออกมาจากมคือมหาลัยเนี่ยนะฮะ
ออกมาคนเดียวเพราะจะกลับบ้านแล้วนะครับ
จริงเธอต้องเหมือนซ้อมแสดงละครนะ
และพี่ที่มเขาก็ประชุมกันต่อ

ถือของมาเยอะมาก สี่ห้า กระเป๋า
แล้วก็จะต่อแอร์พอร์ตลิงก์พญาไทนี่แหละ นะครับ ใช่

เธอก็รู้สึกแปลกแล้วนะเหมือนตั้งใจมาชน
แล้วทีนี้เธอก็เดินอยู่ในสถานีรถไฟฟ้า

ปรากฏว่าเธอเห็นผู้ชายสองคนยืนเหมือนรอเธออยู่
ดักอะไรสักอย่างแล้วคนแรกก็มาเดินดักหน้า
คนที่สองเดินดักหลังแล้วเหมือนส่งซิกกัน
มองตากระพริบกันเหมือนส่งสัญญาณกันให้ตามเธอ
มันตั้งใจ ใช่ฮะจากนั้นมีผู้หญิงอีกคนนึงฮะ

เธอก็เลยบอกพวกนี้มาเป็นขบวนการแน่เลย
แต่เราก็ไม่มีหลักฐานแต่หนูกลัวมาก
คือมายูเขาเล่าให้ฟังบอกหนูกลัวมาก
กลัวพวกนี้มาสะกดรอยและเป็นใครก็ไม่รู้และอย่าง
หนูมาตัวคนเดียวทีนี้เธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
จากรอปภของแอร์พอร์ตลิงค์เนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ค่ะเพราะพี่กำลังจะหมดกะแล้ว
ตอนนั้นมายูบอกแล้วให้หนูทำยังไง

งั้นไปบอกรอปภข้างล่างแล้วกัน อ้าว อ้าว
มายูบอกว่าหูหนูกลัวมากหนูทำอะไรไม่ถูก
แต่บังเอิญเจอน้องคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกัน

ก็เลยมาเดินข้างมายูแล้วบอก
พี่พี่มายูขาหนูจำพี่ได้

เดี๋ยวหนูนั่งเป็นเพื่อนจนกว่าพี่จะออกจากแอร์พอร์ตลิงค์

แต่เนี่ยเธอก็เลยนั่งรถแอร์พอร์ตลิงค์เนี่ย
ไปลงแค่มักกษันสถานีเดียว
และน้องผู้หญิงคนนั้นก็นั่งมากับเธอด้วยนะ
แล้วก็รอดปลอดภัยดีบนสถานีรถไฟฟ้า
แล้วก็ตอนที่นั่งมาที่สถานีมักกษัน

แล้วก็เธอก็แจ้งรอปภที่สถานีมักกษันแล้ว

รอปภของสถานีมักกษันก็ลงมาส่งเธอขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน
เธอก็เลยมาโพสต์เล่าเรื่องเหตุการณ์แบบนี้
สองประเด็นคือหนึ่งถูกคนสะกดรอย
ซึ่งเธอบอกไม่มีหลักฐานนะไม่แน่ใจ

กับสองเรื่องของรอปภที่ไม่ยอมช่วยเหลือเธอ
ไม่งั้นนะถ้าไม่ช่วยเหลือเธอแล้วแบบนี้

และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนที่เขามาประสบเหตุแบบนี้อีก

อัปเดตเรื่องที่เกิดขึ้นถึงความคืบหน้า

แล้วก็แก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมให้มีการตรวจสอบในการทำหน้าที่ของรอปภด้วย
แต่เธอก็บอกว่าเธอเอามาโพสต์ไว้เพื่ออยากจะเตือนภัย
แล้วก็อยากสะท้อนไปถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาด้วย